สภาพอากาศแปรปรวนทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะอาเซียนนะคะ เวียดนาม ลาว แล้วก็ไทยนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะสัมผัสอากาศหนาวได้อย่างชัดเจนเลยนะคะค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องของการสู้กับไวรัสซิกานะคะโดยเฉพาะที่ประเทศบราซิลค่ะ

ประธานาธิบดีบราซิลประกาศทำสงครามเอาชนะไวรัสซิกาในประเทศนะคะ
แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขจะวิจารณ์ว่ารัฐบาลบราซิลนั้นมีการตอบสนองอย่างล่าช้าค่ะ
นางดิลมา รูเซฟ ประธานาธิบดีบราซิลประกาศทำสงครามกำจัดยุงลาย
ซึ่งเป็นสาเหตุของไวรัสซิกาที่กำลังระบาดในขณะนี้
และเป็นไวรัสที่อาจส่งผลให้เด็กทารกที่เกิดใหม่มีศีรษะเล็กผิดปกติ
โดยระบุว่าปฏิบัติการกำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลายในพื้นที่ต่างๆของประเทศได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวานนี้
ซึ่งรับผิดชอบโดยเจ้าหน้าที่กองทัพเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานด้านการศึกษาและสาธารณสุขค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของบราซิลได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนในบราซิลต่างลงความเห็นว่าไวรัสซิกาเป็นสาเหตุของอาการศีรษะเล็กในเด็กทารกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในบราซิลค่ะ
บราซิลเป็นประเทศที่ไวรัสซิการะบาดหนักที่สุดนะคะ นับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ พบผู้ป่วยศีรษะแล้วศีรษะเล็กแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ และพบผู้ต้องสงสัยติดเชื้ออีก สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน
ขณะนี้นะคะนักไวรัสวิทยาในรัฐบาเยียทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซึ่งเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของไวรัสระบุว่ารัฐบาลบราซิลตอบสนองต่อการระบาดของเชื้อไวรัสล่าช้าเกินไป
เป็นพาหะนำโรคค่ะ ส่วนประเทศอื่นๆในอเมริกากลางและอเมริกาใต้
ได้เพิ่มมาตรการต่อสู้กับไวรัสซิกาเช่นกันนะคะ ที่ฮอนดูรัสค่ะ
มีการพ่นยากำจัดยุงตามสถานที่ต่างๆในเอลสวาดอร์
มีการจัดโครงการให้ความรู้ประชาชนป้องกันการติดเชื้อไวรัส
ขณะที่นิการากัวเรียกประชุมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เพื่อหารือถึงแผนในการต่อสู้กับไวรัสซิกาค่ะ
รัฐบาลแคนาดาได้ออกมายืนยันนะคะว่าตอนนี้มีพลเมืองแคนาดา สี่ คนติดเชื้อไวรัสซิกา
เนื่องจากเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด
โดยยืนยันว่ามีโอกาสต่ำมากนะคะที่ไวรัสซิกาจะระบาดในแคนาดา
เนื่องจากไม่พบยุงลายในประเทศ
ขณะที่สื่อของนิวซีแลนด์ระบุนะคะว่ามีชายชาวนิวซีแลนด์หนึ่งคน
กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
โดยมีอาการเหมือนติดเชื้อไวรัสซิกาแต่ว่าอาการตอนนี้ยังคงทรงตัวค่ะ